มาดูอีกเหตุการณ์หนึ่งครับท่านผู้ชมครับ

คือเขาเห็นรถกระบะคันหนึ่งที่ขับมาเนี่ยนะคุณเห็นมาสอน
ทำของหล่นเอาไว้ตกอยู่กลางถนนเลย
ก็เลยไปดูนะครับพอไปดูปรากฏว่ามันเป็นลักษณะเหมือนระเบิด เกรงว่าถ้ามีรถขับผ่านมาแล้วเป็นระเบิดจึงเหยียบเข้าไปตูมขึ้นมาเนี่ย อืม
เรื่องใหญ่นะ นี่ฮะก็เลยหยิบเอาไปวางเอาไว้แถวกำแพงข้างถนน นั่นน่ะสิ นี่ฮะ พี่วิน ค่ะ อ๋อแต่ก็กล้าหยิบนะ ค่ะ
ท่านนี้นะครับที่เป็นคนหยิบไปนะฮะ เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่
ข้างโรงแรมสตาร์ที่อำเภอเมืองจังหวัดระยองเป็นถนนนะครับแล้วเขาก็มาวางบนกำแพง

เกรงว่ารถขับมาเหยียบเนี่ยจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
โดยบอกว่า รถที่เป็นรถกระบะที่ขับมาเนี่ยเป็นกระบะสีดำแบบเปิดท้าย
ขับผ่านไปแล้วก็คนขับกระบะเบรกกระทันหันมีวัตถุร่วงลงมาจากรถ
เห็นว่าเป็นระเบิดแต่ไม่แน่ใจว่าระเบิดจริงหรือว่าระเบิดปลอม
ก็เลยวิ่งไปนะครับวิ่งไปเก็บเอามาไว้ที่กำแพงโรงแรมนะฮะ
เพราะว่ากลัวจะถูกเหยียบแล้วก็ระเบิดขึ้นเป็นโศกนาฏกรรม
เดี๋ยวลองฟังเสียงของวินจอยอที่ กล้าหาญมากคนนี้หน่อยนะครับ
คือเรื่องความกล้าหารความใจกล้านี่ส่วนหนึ่งนะคุณเขียนมาสอน
แต่ว่ามันจะถูกต้องถูกวิธีหรือเปล่าตรงนี้

ถ้าเกิดว่ามันระเบิดอะไรขึ้นมานี่มันก็เสี่ยงอันตราย

ทีนี้เจ้าหน้าที่ที่ได้รับแจ้งนะครับเจ้าหน้าที่เก็บกู้วัตถุระเบิด
ของตำรวจภูทรจังหวัดระยองก็เลยเดินทางมาตรวจสอบ
พอตรวจสอบแล้วพบว่ามันเป็นระเบิดจริงนะฮะ
ระเบิดลอขอหรือว่าระเบิดลูกคว่างนะครับ
นุภาพเนี่ยไม่รุนแรงนักนะครับรัศมีทำลายล้างประมาณหนึ่งเมตร
แต่ว่าถ้าโดนเข้าไปก็ถึงขั้นบาดเจ็บและเสียชีวิตได้สำหรับคนที่อยู่ใกล้
เป็นเหมือนระเบิดลูกซ้อมอะแต่ไม่รู้ว่าคนที่ทำหล่นเอาไว้เนี่ย
มาครอบครองไว้ทำไมแล้วจะเอาไปไหนอันนี้ต้องตรวจสอบต่อ

พวกนี้เป็นอาวุธวัตถุระเบิดนะฮะโชคดีที่ไม่เกิดการระเบิดเกิดขึ้น โอ้โหน่าตกใจนะอยู่ดีเห็นรถกระบะขับมาอ้าว